คุณผู้ชมมีเวลาสักครึ่งวันไหม

คุณลุงคนนี้เรื่องคือวันเลือกตั้ง
แกจะไปใช้สิทธิที่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรี

เอ๊ะหรือว่าชื่ออยู่บ้านเกิดวะ

ยังครึ่งวันไปบางสะพาน

ไม่เจอชื่ออีกก็กลับบ้านที่ปากท่อราชบุรีสินะครับ
แต่ว่าขับอีท่าไหนไม่รู้

ชบุรี บางสะพานประจวบแล้วก็กลับมาปากเกร็ดนี่คือยังมีเวลาเลือกตั้ง ไปประจวบ
ไม่ได้เลือกแล้ว ครึ่งวันอยู่ด้วยกันนะ ไม่ได้เลือกแล้วมั้ง
เดี๋ยวจะค่อยเล่าไปนี่คือสองทุ่มครึ่งฮะสองทุ่มครึ่งครับ คือกู้ภัยบอกโอ้ยมี

มาอยู่ตรงที่ก่อสร้างรถไฟฟ้า
สายสีชมพูถนนแจ้งวัฒนะปากเกร็ดเนี่ย
นะนะครับก็เข้าไปช่วยไปเจอคุณลุงประกอบวงสุวรรณ

นะเจอรถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีน้ำเงิน
ทะเบียนจังหวัดประจวบคิริขัน

ก็เล่าให้ฟังโอ้ผมเนี่ยคนประจวบนะ
จะย้ายมาอยู่บ้านพี่สาวที่ปากท่อลาดลี

พฤษภาคมก็จะไปใช้สิทธิเลือกตั้ง
เหมือนคนอื่นเขาที่อำเภอปากท่อเนี่ย

เอ๊ะหรือว่าชื่อเราอยู่บางสะพานวะ
คุณลุงก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไป

เจ้าหน้าที่บอกไม่มีรายชื่ออีกลุง
ก็เขาเลยถามเจ้าหน้าที่บอกลุงจะเสียสิทธิไหมเนี่ย

ผิดที่เจ้าหน้าที่หาชื่อไม่เจอเองนะ
พอไม่ได้ใช้สิทธิก็ขี่จักรยานยนต

จากจากบางสะพานจะมาปากท่อราชบุรีเนี่ยนะครับ

บางนา เดี๋ยว โอ้ อะต่อต่อ

แล้วกลับมาจะมาปากท่ออีก

บางนาเสร็จปั๊บมาสุด ที่ปากเกร็ดเราฟังคุณลุงเล่าหน่อย ปากเกร็ด แล้วหลงมาถึงปากเกร็ดเนี่ย แล้วนึกยังไงถึงมาจอด มันเพลียมันง่วงมันไม่ไหวแล้ว ครับ ครับข้าวไม่กินสองวัน เพลียง่วงก็เลยจอด ข้าวกินยังไม่ได้กินข้าวเลย สองวันตั้งแต่วันวันนั้นเลยนะวันที่สี่เลยนะ น้ำมันก็จะหมดด้วย สี่เลย ครับ
คุณลุงประกอบหัวใจประชาธิปไตยพยายามลุงบอกไม่ได้กินข้าวสองวันแล้วลูกเอ้ย
เงินติดตัวห้าร้อยลุงก็เติมน้ำมันหมดแล้วเคราะห์ดีนะมาเจอเนี่ย
เจ้าหน้าที่ที่เขาตรงก่อสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยแล้วกู้ภัยเข้ามาช่วย
โทรติดต่อให้พี่สาวมารับลุงปากรนะครับกลับบ้านโดยสวัสดีภาพครับ
ทำไมน้ำแข็ง ถึงแล้ว ถึงลาดลีแล้วใช่ไหม อ๋อ

นี่เอาจริงนะพอฟังปกติเขาจะมีจดหมายมาที่บ้านอยู่แล้วใช่ไหม

แต่อันนี้ก็เข้าใจนะเข้าใจว่าพอลุงย้ายย้ายที่อยู่

จะให้ลุงแบบเสิร์ชในมือถือดูในเว็บไซต์ดู